มาดูเรื่องที่ขำไม่ออกของตลกคนหนึ่งคุณผู้ชมน่าจะรู้จักดีครับ
คุณเหลือเฟือมกจกนะฮะเขาถูกจ้างไปแสดงงานวันเด็ก
ไปกับลูกแพ็คคู่เลยเสร็จปุ๊บถูกคนที่จ้างอะ
ออกมาร้องตำรวจแบบนี้ว่าช่วยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เหลือเฟือมกจกหรือว่าชื่อจริงคือนายกิติศักดิ์ทิพยางครับ
นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจคันนายาวแล้วก็เล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
นายเอคนนี้เขาเป็นคนในวงการบันเทิง
ให้ตัวเขากับลูกไปแสดงตลกไปร้องเพลงร่วมกิจกรรมวันเด็ก
เออนามสมมุตินะไม่ใช่เอที่เป็นนักปั้นนักแสดงอันนั้นไม่ใช่นะ

คืองานนี้ไปแพ็คคู่เลยพ่อลูกราคาที่ถูกจ้างไปสองหมื่นนะครับ
ก็พาลูกไปแสดงตามที่ตกลงกัน
งานจัดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากสร้างเสียงหาความตลกความสุขให้กับคนในงานแล้ว

ก็ส่งไลน์ไปถามคนจ้างอ้าวค่าตัวผมล่ะ
ค่าจ้างยังไงยังไงฮะจะจ่ายยังไงก็ถูกบ่ายเบียงไม่จ่าย
สุดท้ายไม่ตอบเงียบโทรหาก็ไม่รับติดต่อไม่ได้
เขาก็เลยคิดว่าอ้าวถูกเบี้ยวซะมั้งถูกโกงแน่เลย
ไปฟังเสียงของคุณเหลือเฟือนะครับ
ไม่มีเพราะว่าเราไว้ใจเราไว้ใจไม่ให้วางมัดจำ
เพราะเรามีคลิปเสียงไว้ทั้งหมดเราอัดคลิปเสียงไว้อยู่แล้วว่า
โอเคผมเชื่อใจพี่คือจริงผมก็บอกว่าในตั้งแต่ผมเป็นศิลปินมาเนี่ย
จริงมันต้องมีวางมัดจำด้วย ต่อถึงไม่วางมัดจำ
ถ้ารู้จักกันไปถึงไปถึงปั๊บเนี่ยก่อนแสดงเนี่ยคุณต้องจ่ายคุณต้องจ่ายก่อนขึ้นแสดงด้วย เราก็โทรไปถามโทรไปเขาก็ไม่ตอบไม่รับอะไรส่งไลน์ไปก็ไม่ไม่อ่าน โอ้เนี่ยกลายเป็นความทุกข์ของคนในวงการไปเลยนะ ไม่ใช่แค่ตลกนะคนดังๆที่ไปทำงานก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะ ค่ะ ก็อยู่ในวงการเดียวกันแล้วก็
มาหลอกกันเองนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปตำรวจโรงพักคันนายาวจะออกหมายเรียกนายเอคนนี้ที่ว่าเป็นนามสมมติเนี่ยนะฮะเป็นผู้ว่าจ้างไปสอบสวน หากตกลงกันได้ก็จบก็จ่ายเงินไป แต่ถ้าตกลงไม่ได้ ต้องดูว่ามัน
ข่ายเรื่องของคดีอาญาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยผู้เสียหายเองก็ต้องไปฟ้องศาลกันเองนะครับ